เรื่องนี้ร้อนแล้วล่ะสำหรับสอนอพระขนงคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณพิมมาดาหรือว่าที่เราเรียกกันพิมซาซ่าเนี่ยนะ ครับ อ่า
เขาบอกว่าคือมีรถคันหนึ่งเนี่ยไปเหมือนมาจอดเหยียบต้นไม้ที่ปลูกไว้หน้าบ้านเธอ
ตอนไปแจ้งความรออยู่หลายชั่วโมง
พอได้คุยกับตำรวจตำรวจบอกยังทำอะไรไม่ได้นะคุณพิม
แต่พอโพสต์ลงโซเชียลได้ไม่นานตำรวจแก้ปัญหาได้ซะอย่างนั้น
เนี่ยคุณพิมเข้ามาฟ้องครับ คุณพิมมาดาบริรักษ์สุภกรครับหรือคุณพิมซาซ่า ครับ
โพสต์ไอจีตำหนิตำรวจสนพระโขนงอย่างเดือดเลยนะ
หลังจากรถเก๋งขาวคันนี้มาจอดใกล้รั้วบ้านเธอแล้วก็เหยียบต้นไม้ที่เธอปลูกไว้
คุณพิมบอกสอนอพระขนงไม่ได้ช่วยอำนวยความสะดวกอะไรให้เลย
จนตอนนี้เจ้าของรถที่ทำต้นไม้ดอกไม้เราเสียหายเนี่ยขับรถหนีออกไปแล้ว
เธอบอกเธอไปนั่งรอแจ้งความตั้งแต่เมื่อวาน สองถึงสาม ชั่วโมง
เพื่อให้เจ้าของรถเนี่ยมายกรถออกไปและให้เจ้าของ เจ้าของรถชดใช้ค่าเสียหายที่เหยียบต้นไม้
แต่ทางสอนอบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมา
เธอนั่งรอจนต้องเป็นฝ่ายติดต่อไปเองตลอด
แล้วพูดแต่เรื่องถนนสาธารณะหรือบุคคล
ก็ทำอะไรไม่ได้ต้องรอนู่นรอนี่รอนั่น
แล้วก็บอกว่าถ้าจะเอาผิดให้เข้าไปแจ้งความใหม่
คุณพิมยังบอกอีกว่าตำรวจเนี่ยทิ้งท้ายไว้ว่า
ถ้าไม่พอใจก็ไปรายงานผู้กำกับได้ โอ้โหเธอบอกว่าคงไม่กล้าไปรายงานหรอก แต่หลังจากนั้นไม่นานครับ คุณพิมพ์มาโพสต์อัปเดตอีกครั้งว่าหลังจากรอมาสองวันตำรวจ อ้าว อืม
ของสอนอพระขนงมายกรถคันที่เป็นปัญหาไปจอดไว้สอนอแล้ว
อยากให้ตำรวจสื่อสารกับประชาชนให้ชัดเจนกว่านี้เพราะถ้าไม่เดือดร้อน
ก็คงไม่มีใครอยากไปรบกวนตำรวจหรอกเป็นความในใจของคุณพิมมาดาครับ